เพราะว่าตำรวจกองปราบของคอมมันโดกองปราบ
นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านของบิ๊กพีนักร้องนำวงไทยคูณ
ในซอยรามอินทรา หกสิบห้า พร้อมยึดของกลาง
เป็นกัญชาอัดแท่งรุ่นพรีเมียม
ที่สำคัญพอไปตรวจสอบบ้านพี่สาวของนักร้องคนนี้
ปรากฏว่าตกใจเลยเจ้าหน้าที่พบเป็นแปลงปลูกกัญชาไว้เลยนะฮะ
อยู่ในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิเป็นอย่างดี

เขาบอกว่าเตรียมพร้อมในการส่งขายให้กับทั้งนักร้องดาราและก็ไฮโซ
ตำรวจคอมมันโดกองปราบปรามนะครับนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านของนายวัชรพล
หากลิ่นดีเป็นนักร้องนำวงไทยคูณ
ภายในซอยบรามอินทาหกสิบห้าเขตบางเขน
พร้อมกับยึดของกลางเป็นกัญชาอัดแท่งจำนวนสามปอนด์
ก็ปอนและมูลค่าสองแสนกว่าบาทนะฮะรวมไปก็กว่า เจ็ดแสนสองหมื่น บาท

เข้าตรวจค้นทาวน์ฮาวส์สามชั้นย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ไปพบอีกคุณพบเป็นต้นเลย
ที่บ้านของนายไทคูณพบเป็นซอง
แต่ที่บ้านพี่สาวพบเป็นต้นเลยนะครับ
เป็นต้นกัญชา สิบ ต้นอายุประมาณ หนึ่ง เดือนสูงสัก สิบ เซนติเมตร
ปลูกใส่กระถางเขาบอกประคบประงมอย่างดี
ปุ๋ยบำรุงทั้งเปิดแอร์เย็นฉ่ำ
ติดตั้งอุปกรณ์ให้แสงสว่างเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิอย่างดี
ต้องควบคุมอุณหภูมิครับเพราะว่าต้นกัญชาเหล่านี้
นำเข้ามาจากต่างประเทศเมล็ดเขา
พอเวลาการเจริญเติบโตที่เหมาะสม
จะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่มีลักษณะคล้ายกับต้นกำเนิด

ก็บ้านหลังนี้นะครับมีนางสาวนพัฒน์หากลิ่นดี
พี่สาวของนายวัชรพลหรือนายไทคูณบอกว่าเป็นเจ้าของบ้าน
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลภูมิกับการ
กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษของกองปราบเขาเนี่ย

ว่านายวัชรพลมีพฤติกรรมขายกัญชาพรีเมียม
ให้กับกลุ่มศิลปินดาราและก็ไฮโซมานานกว่า สาม ปีแล้ว
ก็เลยสอบสวนนายวัชรพลแต่กลับให้การรับสาภาพแค่ว่า
เมล็ดพันธุ์กัญชามาจากต่างประเทศ
ปลูกเพื่อเสพเองแล้วก็ขายให้กับนักท่องเที่ยว
อ้างว่าทำเป็นครั้งแรกแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
ว่าน่าจะมีการนำออกจำหน่ายไปแล้วหลายต่อหลายรุ่น

ไม่ใช่บ้านของนายไทคุณบ้านของพี่สาวนายไทคุณอย่างเดียว
ตอนนี้ตำรวจเตรียมขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายกัญชา

เบื้องต้นตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดี
ความผิดฐานผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทห้าหรือกัญชา
แล้วก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนนครบานคันนายาว
และสถานีตำรวจภูทรบางกรวยต่อไปนะครับ